เขาเป็นนักศึกษาหนุ่มหน้าใสไฉไลมาก ๆ เลย
ต้อนรับน้องนิว
สวัสดีค่ะ ไว้ใสของพี่เข้าประจำที่เลย

อยู่ในวัยนักศึกษาแบบนี้เรื่องราคาสินค้าล่ะคะรู้บ้างไหม
รู้ครับ เพราะว่าต้องไปซื้อของให้ป๊าบ่อย ป๊าลืม

วันนี้คิดว่าจะคว้าเงินแสนจากรายการของเราไปได้ไหมคะ?

ถ้าได้เงินแสนจะเอาเงินแสนไปทำอะไร
คิดว่าอยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยว

นั่นไม่น่าจะเป็นเรื่องดีเพราะว่าพี่อยู่บ้านพักคนชะลา
ว่างๆแวะไปเยี่ยมบ้างนะ
เอาล่ะเตรียมตัวมาพร้อมแบบนี้ค่ะ
แน่นอนอาจจะคว้าเงินแสนไปได้ค่ะ
เรามีด้วยกันแปดข้อค่ะแต่ละข้อเรามีเงินตามลำดับขั้นค่ะ
ถ้าถึงข้อแปดก็คว้าเงินแสนไปได้
วันนี้พี่มีตัวช่วยที่แสนจะน่ารักมาให้นิวด้วย
เขาเป็นผู้ช่วยที่บอกเลยว่าใจดีสุดเลยค่ะ

มา สวัสดีค่ะ ครับผมสวัสดีครับคุณนิ

พี่ตีเป็นผู้ช่วยเวลามีผู้เข้าแข่งขันเป็นผู้ชายแบบนี้

พี่เต็มใจช่วยไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี
แม้กระเทยพี่ก็เต็มใจช่วยครับ

เต็มที่เพราะเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับเราต้องเอาใจช่วยครับ
ไม่มีอะไรนอกจากการเอาใจและให้กำลังใจกันครับ
โอ้โหพี่ค่ะตอบได้หล่อแบบนี้อยากส่งพี่ไปประกวดชายงามจริงเลยค่ะ
โอ้ยชายงามแล้วสภาพพี่จะไปได้ไหม

ดูอาจมีราคาแต่จริงแล้วอาจมีราคี
เอาล่ะแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการแข่งขันค่ะนิวค่ะ

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เข้าใจไหมไม่ใช่แก่อย่างเดียว

ไขมันในเส้นเลือด
และทำให้น้าเนี่ยเจ็บอ่อนๆแอดแอด

ลิ้น ก่อย ทาน อาหาร ไม่ อร่อยลิ้น ก่อย ทานอาหารไม่ อร่อย
ไม่รู้ รส ท้อง อืด ไม่ตด ไม่รู้ รส ท้อง อืด

กูเป็นขนาดเนี้ยกูตายซะดีกว่า
ออกกำลังกายเรื่องออกกำลังกายเราเป็นยังไงบอกเข้าไป
น้าไม่รู้จักวิธีออกกำลังกาย
ออกกำลังกายมันต้องให้อากาศเนี่ยสัมผัสกับตัว

ตีสี่ โอ้

ต่อ ทำไมรู้วะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มาดูดหลายม้วนแล้วเนี่ย
เอาจริงๆออกกำลังกายเล่นอะไรบอกเขาเลยพี่

ออกกำลังกายเล่นอะไร ผมดูใช้เนี่ย

สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ พี่ตีนี่ บำรุงสุขภาพดูแลร่างกายเล่นกีฬาอะไรเป็นไง ถูก เรื่องอะไร อ๋อ

กินอะไรเราก็เช้านี่ตื่นมาจะกินออกกำลังกาย

เช้ากินไข่จิ้งจกประมาณเจ็ดสิบฟอง

มันจะวิ่งไปแล้วจะทำเงี้ย จะเป็น

เล่นกล้ามคนอื่นเล่นกล้าม เล่นกล้าม เอ อ

สิ

ออกกำลังกายไงวะพี่

ร้อยดิ เออแล้วเล่นป๊อกเด้งนี่นะ เออถูก

เลือดจะสูบฉีดมันเลี้ยงหัวใจ

มันเป็นแฟชั่นค่ะ โอ้ย

แฟชั่นไหนอะ แฟชั่นไอแลนด์

มามาขออุปกรณ์ออกกำลังกายก่อน มาเลยมาเลย

กีฬาอะไร ไม่จริงจัง

ไม่จริงจัง

กีฬาอะไรกีฬาอะไรเลอะเทอะ

วิ่งไปผัดไปไม่เลอะหรือไง
กีฬาอะไรใช้พื้นที่เยอะที่สุด

พอเลิก เฮ้ยอ้าว คนอื่นยังไม่เล่นเลย เมื่อยพอละ

เดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงนะ
กลับบ้านไปให้เมียตีดีกว่า
มึงเดินยืนพูดเนี่ยไม่น่ามีเมียนะ

เมียหนูสวยมาก

แล้วเมียรู้ไหมว่ามึงก็อยากสวยเนี่ย เมียบอก

ชอบอย่างนี้เป็นเพื่อนสาวกันได้

เจอกันได้คือวันนั้นหนูไปเที่ยวผับไง
เมียเมาหนูก็เลยช้อนซะเลย อ๋อ

มาเล่าใกล้ๆพี่เบิร์ดเนี่ยมันเรื่องราวเป็นยังไงเมียเป็นยัง ไงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่เบิร์ดเมียหนูก็
เมาไง หนูก็เมาด้วยไงพอมีใกล้ๆเออ

มาก หนูก็เลยช้อนซะเลยค่ะ เดี๋ยว
ฟังนี่ฟัง อะไร

จะไม่ฟัง อย่ากั้นหายใจสิ เล่าให้เขาฟังดี มี

เหรอ นะ แกงส้มปัญญนา เรียกขึ้น

ยังไงเนาะ หนูมีเรื่องอยากให้พี่บอลพี่เบิร์ดนาคอมช่วยอีกแล้ว

จะฟัง เอาเหรอ ไม่ต้องเป็นสิ ถ้าเป็นคนเดียวพอ หนูว่าแอบเมียไปเที่ยว
โอ้ แม่ของยายสอน ไปเที่ยวไปเที่ยว แม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนเออ

เออขากลับก็ต้องซื้อของไปติดมา ติดไม้ติดมือฝากเมียหน่อย
ซึ่งอุดรอะไรดังแหนมเนือง

ไม่ทราบว่าพี่บอลพี่เบิร์ดนะข้อมีไหมคะ?
เฮ้ย แหนมเนือง

ซื้อแหนมเนืองไปเลย เพราะของเขาเนี่ยอร่อย เฮ้ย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

ต่อช่วงหน้าครับ